ที่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยกัน
ค่ะนะคะเป็นปลาสังคโลกพระร่วง
เป็นงานศิลปะขนาดใหญ่นะคะ สองจุดเจ็ด เมตร
ครับขณะที่มีแถลงข่าวก็มีฝนด้วยเห็นไหม
แสดงว่าเหนือสุโขทัยดูน้ำเยอะนะ
นี่นะคะนี่คือหน้าตาของปลาสังคโลกของแผ่นดินพระร่วงนะคะ
ตั้งอยู่ที่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยศรีสัชนาลัยกำแพงเพชรค่ะ
สุโขทัยบอกว่าเป็นการสร้างอัตลักษณ์ใหม่
ปลาสังคโลกของแผ่นดินพระร่วง
ก็มุ่งหวังให้งานสังคโลกอันเป็นมรดกของพระร่วง
ให้คงอยู่ด้วยความภาคภูมิใจ
รวมกันทั้งจังหวัดกำแพงเพชรแล้วก็สุโขทัย
ให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
จึงร่วมกันพิมพ์เกล็ดปลาจำนวน เก้าร้อยเก้าสิบแปด เกล็ด
เป็นเนื้อดินเผาเคลือบด้วยกรรมวิธีแบบสังคโลก
นำไปประกอบเป็นปลาสังคโลกของแผ่นดินพระร่วง
งานศิลปะขนาดใหญ่กว่า สองเมตรเจ็ดสิบเซนติเมตรนะคะ
สร้างโดยคุณอนุวัฒน์ชามั่งช่างฝีมือท้องถิ่น
ที่มีแรงบันดาลใจจากลวดลายของปลาบนชามสังคโลกนั่นเอง
เป็นปลาที่ตัวลักษณะเขาจะเป็นอวบอ้วนนะ
สื่อถึงความสุขความอุดมสมบูรณ์
จัดแสดงที่ไหนจัดแสดงที่บริเวณท่าน้ำ
รับเสด็จอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย สาม เดือนเท่านั้นนะคะ
ตุลาคมถึงธันวาคมนี้
หลังจากนั้นก็จะย้ายไปจัดแสดงที่เมืองศรีสัชนาลัย
ซึ่งเป็นแหล่งอุตสาหกรรมผลิตสังคโลกโบราณขนาดใหญ่
ในจังหวัดสุโขทัยค่ะ
การนำปลาสังคโลกของแผ่นดินพระร่วงมาจัดแสดงครั้งนี้

ในช่วงเทศกาลการท่องเที่ยวของเมืองสุโขทัย
โดยเฉพาะเผาเทียนเล่นไฟ

ยังเป็นการสร้างสินค้าการท่องเที่ยวทางเลือกใหม่
ใช้มรดกทางวัฒนธรรมมาต่อยอด
สร้างคุณค่าและรายได้ให้กับคนในท้องถิ่นอีกทางหนึ่งด้วยค่ะ

มีเกร็ดปลาก็ไปแปะฟึ๊บเป็นถือว่าเป็นการเปิดงานนะครับ